ว่าด้วยเรื่องของการเดินทางในช่วงเทศกาลนี้ก็หลายคนก็เจอปัญหาต่างกันไปบ้างนะคะ
เรื่องของรับผู้โดยสารแล้วก็ส่งไม่ถึงปลายทาง
เรื่องของอุปกรณ์เรื่องของรถที่ไม่พร้อม
เรื่องของราคาต่างการให้บริการที่ไม่ดี
เรื่องของคนบนรถแน่นเกินไป

อย่างรายนี้เขาฟ้องโลกโซเชียลบอกว่า
ทนไม่ได้ค่ะต้องสูดกลิ่นอับบนรถตู้
เพราะว่ามองขึ้นไปบนหลังคาเนี่ยแหม

มินเพจดังแหม่มโพดำนะคะ
ก็บอกว่าเป็นกระบอกเสียงสะท้อนปัญหาแทนประชาชน

เนี่ยควีนเอ้ยช่วงสงกรานทำไมรถตู้รถบัตรมันเน่างี้

ที่เราดูทีที่เห็นข้างบนมันใช่เชื้อราหรือเปล่า
และเรานั่งอยู่เราต้องสูดเชื้อลาหรือเปล่า
เขาบอกว่าเขาต้องสูดจนจะอ้วกกับเขาไทยเถอะ

ขึ้นรถตู้ไม่ได้แหงนมองอะไรมากนัก

เขาก็ยืนยันส่งตัวมาให้ดูเลยว่าเขาเดินทางโดยรถตู้โดยสารจริง
เป็นเส้นทางหมอชิดระยองนะคะ

กรณีนี้บริษัททราบเรื่องแล้วนะ
แล้วก็ชี้แจงจุดสีดำบนกำมะหยี่หลังคารถ
บอกว่ารถเกือบทุกคันก็จะมีลักษณะแบบนี้แหละ

แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรเลอะเปื้อนติดมือออกมานะ
มันอาจจะไม่เลอะมือแต่มันเป็นแบบอยู่ในอากาศหรือเปล่าคุณ
มันเป็นอนูละอองเล็กที่มันสามารถเข้าผ่านทางลมหายใจ
โพรงจมูกเราเข้าไปสู่ปอดได้นะ
คือเขาก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะความชื้นของแอร์

เพราะว่ารถมีอายุการใช้งานมานานพอสมควรแล้ว
หากไม่มีจุดสีดำที่เป็นปัญหาเลย
ทางเดียวก็คือจะต้องลื้อหลังคากำมะหยี่ออกไป

ยังไงให้มันเป็นหลังคาเหล็กเหรอคะ

ขณะที่เป็นกำมะหยี่ที่มันเป็นคลุมหลังคาไว้แบบนี้

และถ้าเรารื้อดูข้างในมันจะไม่หนักกว่านี้หรอคุณ

รถตัวเอง มันเป็นสักกะหลาดไหม
เหมือนกำมะหยี่สักกระหลาดอะไรพวกนี้เนอะ ค่ะ
เขายืนยันนะบอกว่าทางบริษัทใส่ใจเรื่องความสะอาด
หลังการใช้รถวิ่งรับส่งผู้โดยสารแล้ว

รวมถึงควบคุมดูแลคนขับ

อันนี้ทางนายท่ารถตู้เขาชี้แจง

ส่วนความคิดเห็นของผู้คนในโลกโซเชียลก็
หลายคนมีประสบการณ์นะในการโดยสาร
เขาก็ระบุว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาความไม่สะอาด
เอ่ยสภาพอุปกรณ์ต่างของรถชำรุดเอ่ย

แล้วก็ไม่ใช่แค่ช่วงเทศกาลด้วย
อยากจะให้ช่วยแก้ไขกันหน่อยละกัน

อยากจะให้ดูแลให้พร้อมใช้งาน
แล้วก็ฝากบอกถึงหน่วยงานที่ควบคุมดูแลให้กวดขันมากขึ้น
ผมเห็นบางท่านที่แสดงความคิดเห็นมาบอกว่า
ผมก็ขึ้นรถบ่อยนะรถตู้ระยองหมอชิด
ก็เจอแบบนี้บ่อยเหมือนกันนะครับ
ผมขึ้นรถระยองกรุงเทพทุกอาทิตย์เลย
เจอสภาพหนักกว่านี้คละกันไปอีก

ไปกดหัวร้อนไปกดแสดงอารมณ์ในคอมเมนต์นั้นอีกเยอะ

นะครับฝากด้วยนะครับเพราะเราเป็นผู้โดยสารนะนะ